พาคุณผู้ชมไปดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปลาจีนบุรีกันหน่อยนะคะ
ในท้องที่ของสพประจันตคามค่ะ
นี่ค่ะกล้องวงจรปิดภายในร้านขายของชำ

คุณผู้ชมเห็นนะคะวัยรุ่นวัยรุ่นสวมหมวกกันน็อกมากันสักประมาณ
นับแล้วเนี่ยอาจจะส่วนหนึ่งไม่ได้อยู่ในกล้องวงจรปิดนะฮะ

มาพูดคุยกับวัยรุ่นที่เขานั่งอยู่ที่เก้าอี้หวายอะค่ะ
พูดคุยกันเคลียร์ไปเคลียร์มามันไม่ลงตัว
สุดท้ายตัดสินใจคว้าปืนมาเลยนะคะ
ยิงเข้าไปที่วัยรุ่นที่เขานั่งอยู่ที่เก้าอี้หวายอะ
จนล้มลงเลยนะคะเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยเนี่ย

ล้มแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมภายในร้านขายของชำคุณ
อาจมากไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุนะคะ
เราก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ในที่สุดทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงเย็นของวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
ในท้องที่ของสพประจันตคาม
คือตำรวจเองได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลประจันตคามบอกว่า
มีเหตุคนถูกยิงด้วยอาวุธปืนจนได้รับบาดเจ็บ

เพราะฉะนั้นขอให้ตำรวจมาตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อย
ตำรวจเดินทางไปที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
ไปพบกับคนเจ็บชื่อว่านายสุชินอ่อมน้อมอายุสิบห้าปีเอง
ได้รับบาดเจ็บ ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดที่บริเวณมือขวากระสุนเนี่ยฝังใน
ต้องมีการผ่าตัดเพื่อเอากระสุนออก
เพราะดีมากไม่โดนจุดสำคัญ
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำ

ในที่สุดทราบว่าหนึ่งในกลุ่มคนร้ายที่เข้ามาทำร้ายร่างกายผู้บาดเจ็บก็คือ
นายธีรพัฒน์ภารกิจอายุสิบเก้าปีค่ะ
เป็นลูกชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสอง
ต่อมาหลังจากที่พ่อแม่ของนายธีรพัฒน์คนก่อเหตุรู้
ก็เลยติดต่อมาที่ตำรวจสพประจันตคามนะคะ
นำตัวนายธีรพัฒน์มามอบตัวกับตำรวจ
ผู้ต้องหาเองให้การยอมรับสารภาพบอกว่า
ตนกับพวกไปเที่ยวที่น้ำตกทานทิพย์ในช่วงก่อนเกิดเหตุ
และมีเพื่อนอีกคนมาบอกว่าไปพบคู่อริที่เคยทำร้ายพวกตน
อยู่ที่ร้านขายของชำก็เลยตัดสินใจ
เอาล่ะ ไปแวะที่บ้านก่อนไปเอาปืนมาก่อน

หลังจากนั้นก็โทรเรียกเพื่อนอีกสักประมาณสิบคน
มาเจอกันที่ร้านนี้ร้านที่จะเป็นจุดเกิดเหตุ

หลังจากนั้นมันไม่ลงตัวสิคะ
ตัดสินใจร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ใช้อาวุธปืนไทยประดิษฐ์
จ่อยิงไปที่ผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนัด
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันหลบหนี
ส่วนอาวุธปืนของกลางผู้ก่อเหตุ
นำไปโยนทิ้งที่สะพานน้องแก้วแล้ว
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะต้องไปหาอาวุธปืนของกลางมาด้วยแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย